เสี่ยเอ็มบางหมากนะฮะเสี่ยเอ็มเนี่ยเขาเป็นชาวตำบลบางหมากที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเมื่อคืนนี้ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยช่วงกลางดึกนะครับเช้ามืดเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เอ็มบางหมากนี่เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลนะฮะเป็นการขายทางออนไลน์เมื่อคืนนี้อยู่ที่บ้านตรงนี้นะครับ
กับภรรยาสองคนนะภรรยาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
พอตื่นขึ้นมาดูก็พบว่ามีเหมือนกับใครสักคนบุกเข้ามาในบ้าน ค่ะ
ก่อนที่จะหลบหนีไปส่วนสามีถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ภรรยาคือนางสาวสมฤดีลือชาอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ตอนที่ตำรวจมาถึงก็ยังอยู่ในการตกใจอยู่นะฮะนี่ฮะยืนให้การกับตำรวจอยู่นะครับ
ส่วนสามีของเธอเนี่ยสี่เอ็มบางหมากชื่อจริงคือนายวัชรินนครพัฒน์
อายุสามสิบเก้าปี ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับ
สภาพศพของนายวัชรินหรือว่าเสียเอ็มบางหมากนะฮะ ลักษณะคือนอนคว่ำหน้าเปลือยกายอยู่บนกองเลือดนะครับ
มีผ้าห่มสีชมพูทับอยู่ที่ช่วงล่างด้วยนะครับบาดแผลเนี่ยถูกยิงด้วยปืนซึ่งยังไม่ทราบชนิดนะครับ
ยิงเข้าชายโครงสองนัดด้วยกัน ในที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนปืนนะครับ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นปืนชนิดลูกโม่ที่เก็บปลอกกระสุนปืนได้นะครับนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวสมฤดีภรรยาของผู้ตายบอกว่า อยู่กินกับเสียเอ็มมานานสิบแปดปีนะฮะ
เป็นสามีภรรยากันเนี่ยมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสามขวบ
แต่ว่าปู่กับย่านำไปเลี้ยงนะตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
ก็เลยอยู่บ้านหลังนี้กับสามีเนี่ยสองคน สามีมีอาชีพเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายอาหารทะเลนะครับ
กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกอะไรพวกนี้นะครับทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้ง
นี่ฮะเสียเอ็มบางหมากคนนี้นะครับที่เสียชีวิต
คือเขาขายส่งเนี่ยก็ขายให้กับร้านอาหารกับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยแหละครับ
ทั้งในชุมพรแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ที่เรียกว่าเสี่ยเอ็มบางหมาก
ก็มาจากชื่อในเฟซบุ๊คของเขานะครับก็คือเสียเอ็มบางหมาก
นี่เป็นชื่อในเฟซบุ๊กเลยที่ใช้ขายอาหารทะเลออนไลน์ด้วย
ภรรยาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้สามีขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
สามทุ่มกว่าตอนนั้น ภรรยาเนี่ย นอนอยู่ที่บนที่นอนใกล้กับประตู
ส่วนสามีพอกลับมาบ้านก็ไปนอนอยู่ที่อีกมุมหนึ่ง
อยู่ด้านในของบ้านแต่ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน
คือเขาแยกกันนอนอย่างนี้คนละที่นอนเนี่ยแต่อยู่ห้องเดียวกัน
มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วภรรยาบอก
ซึ่งนางสาวสมฤดีภรรยาของเสียเอ็มนะครับ
บอกว่าสามีเนี่ยพฤติกรรมคือชอบเที่ยวเตร
ดื่มเหล้ากลับบ้านดึกเมากลับมาก็ชอบมีปากเสียงทะเลาะกันนะครับ
เมื่อสิบวันก่อนหน้านี้สามีก็เมากลับมาบ้านตอนดึก
แล้วมีปากเสียงกันวันนั้นสามีโมโหถึงขั้น
ใช้ไม้ทุบกระจกหน้าต่างที่อยู่ใกล้ประตูทางเข้าหน้าบ้าน
จนกระจกแตกละเอียดเป็นช่องแบบเป็นช่องว่างเลยอะ
นะฮะเหลือแต่กรอบอะหน้าต่างอะ แบบนี้ฮะกระจกนี้ไม่มีแล้ว
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อม เมื่อคืนนี้ช่วงสักตีสองตี
คาดว่าคนร้ายน่าจะย่องเข้ามาในบ้าน ก็เข้ามาทางช่องทางหน้าต่างบานที่แตกนั่นแหละครับ
ที่เหลือแต่กรอบนะฮะ ที่คนตายเนี่ยเขาเมาแล้วก็ทุบเอาไว้เองวันนั้นนะครับ
แล้วก็มาจ่อยิงนะครับ ตรงประตูห้องนอนเพราะว่าประตูห้องนอนเนี่ยลักษณะคือเปิดแง้มเอาไว้
ภรรยาบอกว่าที่นอนหลับกันอยู่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
สักตีสองตีสามนะ แต่ว่าก็คิดว่าฝันไปนะครับ จนวินาทีต่อมามีเสียงปืนดังขึ้นนัดที่สอง
แล้วมีเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดของสามีนะครับตอนนั้นก็เลยตกใจแล้วก็ตื่น
พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยเห็นเงาดำยืนอยู่นะแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับตอนนั้นไม่กล้าลุกขึ้นมาเลยนะฮะ
แกล้งหลับก่อนรอจนแน่ใจว่าคนร้ายไปแล้วแน่ปลอดภัยแล้ว
ถึงลุกมาดูสามีก็เห็นว่าสามีเนี่ยถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
จากนั้นพ่อกับแม่สามีมีบ้านอยู่ใกล้กันครับห่างกันแค่สิบห้าเมตร
ก็วิ่งมาดูหลังจากได้ยินเสียงปืนนะครับก็ตกใจกันหมดแล้วฮะ
หลังจากที่เห็นว่าเสียเอ็มบางหมากเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้ปกติแล้วพฤติกรรมของเสียเอ็มบางหมากหรือว่านายวัชรินที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ทางครอบครัวเนี่ยบอกว่าเขามักจะมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนหลายคนนะครับ

เคยถูกขวดเหล้าตีหัวถูกไล่แทงมาแล้วก็มี
แต่ก็เคลียร์กันได้นะครับไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันนะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยในห้องนอนที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ที่หน้าบ้านแล้วก็รอบจุดเกิดเหตุ
ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นป่ารกนะครับ

จุดที่ห่างไปสิบห้าเมตรเป็นบ้านพ่อกับแม่ของผู้ตาย
ก็มีสุนัขเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งปกติมันก็จะเห่าอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุมันไม่เห่าเลยนะฮะ
ช่วงที่มีคนบุกเข้ามายิงเนี่ยทุกอย่างเงียบสนิทนะครับ
ไม่มีเสียงคนร้าย ขับรถหรือว่าขี่จักรยานยนต์อะไรเข้ามายังจุดเกิดเหตุเลย
ซึ่งก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบต่อไป
ว่ามันจะผิดปกติหรือไม่ผิดปกติอย่างไร
นี่นะฮะกลางดึกที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ช่วงสายสายวันนี้ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ไปเจอหัวกระสุนปืนยังไม่ทราบขนาด
ฝังอยู่ในที่นอนในบ้านเนี่ยสองหัว

เจ้าหน้าที่จะส่งไปผ่าชนะสูตรวิถีกระสุนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ที่สถาบันนิติเวชภาคแปดสุราชธานี
นี่นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก
ผู้ตายอยู่ในห้องกับภรรยาสองคน
ปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุไม่มีเลยนะครับ
ภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดไม่กล้าลืมตาตื่นขึ้นมาดูนะฮะ

พอมาดูอ้าวสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
แต่สุนัขที่บ้านปกติมันจะเห่าจะหอน

ไม่มีเสียงรถ อะไรเข้ามาในที่เกิดเหตุเลยต้องไปขยายผลต่อแล้วไปเจอปลอกกระสุนเมื่อช่วงสายๆ อยู่ใน
ที่นอนนะครับที่บ้านนะครับ สองหัวด้วยกันนี่ฮะ
ไทยรัฐทีวีนะครับเราเข้าไปในเพจของผู้ตายนะครับ

ก็จะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งของเองทุกวัน
ลงคลิปเอาไว้คือค่ำเมื่อวานนี้

เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะช่วงตีสองตีสามนี่ฮะ เสี่ยเอ็มบางหมาก
เพิ่งลงคลิปล่าสุดเมื่อค่ำเมื่อวานเป็นเมนูยำไข่แมงดา
เหมือนกับเป็นการโชว์ให้กับแฟนเพจของเขาเห็น

โพสต์เอาไว้นะฮะอยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับถึงบ้านแล้วครับผม
วันนี้ไปอุดหนุน ยำไข่แมงดาครัวทุ่งแพะมานะครับ
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แต่ที่นั่นครับมันพิเศษตรงที่ผมเอามาใส่ไข่ปูม้านะครับนี่ครับ
มาใส่ ไข่ปูม้าครับ ไปแล้ว เดี๋ยวจะฟาดให้เรียบแล้วครับผม
ยิ่งกินยิ่งมันครับ ขอให้โลกสงบสุขครับ
รักษาชีวิตไว้ ดูแลคนที่เรารักนะครับ
พ่อแม่ครับ ครอบครัวสำคัญครับผม
ก็คือที่เขาพูดเป็นประโยคสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะจบคลิปเนี่ย
บอกขอให้โลกสงบสุขเนี่ย ขอให้ทุกคนรักษาชีวิตเนี่ย
กลายเป็นว่าเอ้า หลังจากนั้นพอไปนอนหลับกลางดึกมีคนมายิงเขาเสียชีวิตไป นี่นะฮะ
เรื่องของสาเหตุเนี่ยนะครับจากแนวทางการสืบสวนขณะนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องไปขยายผลก่อน
มีปัญหากับใครหลายคนซึ่งยังระบุไม่ได้ว่า
คนที่มาทำร้ายจะเป็นคนใกล้ชิดในพื้นที่ หรือว่าคู่อริต่างพื้นที่
ตรงเนี้ยต้องไปขยายผลก่อนนะครับ แต่คาดว่าคนร้าย
ถึงมาลงมือก่อเหตุได้นะครับแบบไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยในที่เกิดเหตุ
รู้ว่าเขาจะกลับบ้านตอนไหนตอนไหนนอนหลับอยู่ในห้องห้องไหน
มาถึงก็เข้าไปได้แม้ว่าจะมีลักษณะของกระจกหน้าต่างบานหนึ่ง
ที่ถูกทุบแตกละเอียดเอาไว้แต่ทำไมเข้าไปได้ง่ายเหลือเกิน

นี่นะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา ไปตามคดีนี้นะครับ
ที่ชุมพรนะฮะนี่เป็นภาพล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเลยนะครับ
ที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของเสียเอ็มบางหมากนะครับ
ศพเนี่ยชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย ถูกส่งมาถึงที่วัดนะครับ
บรรยากาศก็โศกเศร้าแล้วฮะคุณแม่นี้อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
แม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหมาเห่า
ไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลยนะครับก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วได้ยินเสียงคนร้อง ทีแรกแม่บอกว่ายังไม่คิดว่าเป็นเสียงลูกชายนะ
ไม่คิดว่าลูกชายจะถูกยิงแต่ก็เอ๊ะวิ่งมาดูกันก่อน
ว่ามันมีอะไรแถวบ้านหรือเปล่าวิ่งมาที่บ้านลูกชาย
เข้าไปถึงเห็นลูกชายนอนนิ่งอยู่ไปเขย่าตัวพยายามเรียก ไม่ทันนะครับ
ลูกชายเสียชีวิตไปแล้วแม่บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุถือว่าโหดเยี่ยมมาก
่องเข้ามายิงลูกจนตายถึงในห้องนอนถึงในบ้านเนี่ย
ไม่อยากจะติดใจการเสียชีวิตของลูกชายนะคิดว่าลูกชายทำบุญมาแค่นี้ก็แล้วกัน
ส่วนจะไปมีปัญหากับใครอะไรยังไงใครมาทำร้ายเนี่ย
แม่ไม่ทราบก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการติดตามดำเนินคดีกันต่อไป
ติดใจแล้วแต่ที่ว่าเขาจะสร้างมาเท่านี้เขาก็ไปได้เท่านั้น ซึ่งก่อนเกิดเหตุมีลางสังหรณ์อะไร ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรสักนิด ไม่มีลางเลย